ฟุตบอลไทยลีกของเราเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้ชิงในฐานะลีกที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับที่ยอดเยี่ยม
แต่สุดท้ายก็พลาดรางวัลน่าเสียดายครับ
ส่วนอีกสี่รางวัลที่ไทยนะครับ ในงานนี้เนี่ยก็มีผู้สนับสนุนทีมกีฬาหรืออีเวนต์กีฬายอดเยี่ยมเป็นของ โตโยต้า นะครับ
สถานที่ แล้วก็สนามกีฬาหรือศูนย์ฝึกยอดเยี่ยมเป็นของลากูน่าภูเก็ต
โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็โปรแกรมพัฒนายาวชนยอดเยี่ยม
ชุดแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็มาร่วมในการรับรางวัลครั้งนี้ด้วยครับ